ให้ชาวบ้านร่วมกันทำบุญ แล้วก็ได้งดงานรื่นเริงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นวันที่สี่แล้วเราจะไปติดตามบรรยากาศที่นั่น
จากคุณวัชรีดวงใสรายงานจากจังหวัดสงขลาครับ
ประสบกนิกรในจังหวัดสงขลายังจัดพิธีสวดพระอภิธรรม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นวันที่สี่ค่ะ
โดยวันนี้ได้จัดพิธีตั้งแต่ช่วงเย็น หลังได้มีการทำบุญและสืบสานประเพณีการชักพระช่วงวันออกพรรษาค่ะ
เรือพระของวัดต่างๆในคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาจำนวนหกวัดได้นำมาจอดไว้หน้าที่ว่าการอำเภอหลังทางจังหวัดงดการประกวดแข่งเรือในวันนี้
ที่บริเวณสระบัวซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้จัดงานทุกปีและไม่มีงานรื่นเริงทุกประเภท
วันนี้ชาวบ้านจึงร่วมใจกันใส่ชุดสีขาวและสีดำมาร่วมงาน แม้จะไม่มีงานรื่นเริง ชาวบ้านก็มาร่วมงานจำนวนมาก

จากนั้นเรือพระทั้งหกวัดได้แยกย้ายกันไปตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อให้ประชาชนร่วมทำบุญ
ประเพณีชักพระเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวใต้ ซึ่งเป็นประเพณีทำบุญเนื่องในวันออกพรรษา
ตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดเชื่อกันว่าเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษา
ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรดพระมารดา เมื่อครบพรรษาจึงเสด็จมาอย่างโลกมนุษย์
พุทธศาสนิกชนจึงมารอรับเสด็จ แล้วอัญเชิญพระพุทธเจ้าขึ้นประทับบนบุษบกแล้วแห่ไปรอบเมือง
เขาก็มีความเชื่อกันว่า หลังจาก ขึ้นขึ้นแรมหนึ่งค่ำนะครับทุกปีก็จะเป็นประเพณีลากพระ
ชาวบ้านก็จะเตรียมในส่วนของชาวบ้านเองเขาก็จะเตรียมเรื่องของที่กัมพูชา
รองรับการเสด็จกลับมาของพระเจ้า ก็เขาจะเตรียมข้าวต้มต่างๆเนี่ยเพื่อจะมาแขวนเรือพระ
นอกจากนี้ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอยังมีประสบกนิกรเข้าถวายสักการะพระบรมรูป
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และภายในศาลาอนุสรณ์วัดโคกสมานคุณพระอารามหลวง
ยังมีประสบกนิกรมาร่วมสวดพระอภิธรรม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นวันที่สี่แล้วเพื่อแสดงความอาลัยถวายและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงอุทิศพระวรกายทำงานอย่างหนักเพื่อประสบกนิกรทั่วประเทศ
โดยพิธีสวดพระอภิษฐรรมพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
จะจัดขึ้นจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ โดยเวลาจะเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสม
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสงขลาค่ะ